มาดูท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครไปวิ่งกันบ้าง
แต่เช้ามืดเลยเมื่อเช้าใครดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ไปดูไปดูซิว่าก็วันนี้วันต่อต้านยาเสพติดไง

เป็นประธานในการปล่อยตัวนักวิ่งในโครงการหนองแขม
ที่สวนสุขภาพพุทธมณฑลสายสี่ครับ
ท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
เดินทางไปเปิดงานวิ่งเพื่อสุขภาพนะที่สวนพุทธมนตรสายสี่ที่หนองแขมนะฮะ
ก่อนที่จะปล่อยตัวนักวิ่งท่านชัชชาติท่านผู้ว่า
เพิ่มสีสันเพิ่มความเขียวชะอุ่มให้กับกรุงเทพมหานคร

วอเองจะปั๊ม นอกจากภารกิจช่วงเช้าแล้ว
เดี๋ยวช่วงค่ำวันนี้ก็มีคิวไปร่วมงานดนตรีในห้องเย็น
ก็คือที่ ป่าช้าวัดดอนเขตสาทรด้วยที่สมาคมแต้จิ๋วเขาจัด

เอาดนตรีไปเล่นในป่าชาซะเลย
เริ่มสี่โมงเย็นใครจะไปฟังก็ไปกันได้